สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ แพทค่ะ
ขอเชิญชมและเชียร์พวกเราในรายการ
เอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียค่ะ
ร่วมส่งกำลังใจให้น้องๆเยาวชนวอลเลย์บอลชายหาดสายเลือดใหม่พวกเขาเหล่านี้ได้
ถ่ายทอดสดจากสนามโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้าอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
ประเดิมสนามวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้